เรื่องผับบาคาราโอเกะเขาเพิ่งเปิดกันได้สองวันนี้เองนะฮะ
แต่วัยรุ่นไปเที่ยวเที่ยวกันแล้วก็เมาแล้วก็แหม
ก็เลยหาเรื่องกันครับและอีกอย่างเอาปืนมาไล่ยิงกันด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ประทึกนี้กันหน่อยครับ
เฮ่ยเฮ่ยพระเจ้า

เออมีสองประเด็นนะฮะ
ก็คือผู้ประกอบการเขาสายหัวเลย
บอกเพิ่งจะเปิดผับเปิดบาร์เอ้ามาตีกันแบบนี้ซะแล้ว
ก็คือเรื่องของปืนผาหน้าไม้
นี่ใครก็มีปืนผาหน้าไม้ได้หรือไง
นี่ฮะวัยรุ่นสองกลุ่มฮะยกพวกตะลุมบอลกันฮะ
ชกต่อยกันอยู่หน้าสารบันเทิงกลางเมืองชายภูมิครับ
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นประมาณสองสามนัด

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับ

กว่าจะได้ออกมาเที่ยวต้องมาเจออะไรแบบนี้
แฮชแท็กที่นี่ชัยภูมินะครับ
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นหน้าสารบันเทิง
ที่ถนนนนทนาคอนที่ตำบลในเมือง

ที่มีร้านมีผับมีบาร์เปิดกันจำนวนมากเลย

ผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ
แต่หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
มีคนเข้ามาแชร์แสดงความคิดเห็นมากมายเลย
บางรายบอกว่าโอ้โหไปห้าวต่อในคุกนะ

ตอนอยู่กับเพื่อนจริงเลยถ้าอยู่เดียวเนี่ยคงไม่กล้านะฮะ
รายบอกว่าถ้าโดนลูกปืนไปไม่สนุกแน่
ความเสียใจจะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวนะครับ

ยังไม่มีใครแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองชัยภูมิแต่อย่างใดนะครับ